ภาพตามหน่อย ฟางอัดก้อน ฟางอัดก้อนแบบแน่นๆเยอะๆสามหมื่นกว่า

เยอะมากคืออยู่ในไซโลอยู่ในโรงเก็บค่ะคุณผู้ชม
แล้วฟางอัดก้อนเราก็รู้ใช่ไหมพอโดนไฟนิดเดียวเนี่ยมันพลึบแบบเร็ว

เออแล้วนี่ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นดำตึ๊บขนาดนั้น สามหมื่น

ไฟไหม้ โรงเก็บฟางแล้วดูสิเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ โอ้โห
เห็นภาพมุมสูงแบบนี้ใช่ไหม โอ้โห
โอ้ยเจ้าของเห็นภาพนี้แล้วเขาแทบสุดอะจะทำยังไงอะเนี่ย

นี่เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นค่ะตำรวจที่สพเดิมบางนางบวชเนี่ย
พอได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ก้อนฟางในไซโลขนาดใหญ่เลยนะ
นี่อยู่ที่เดิมบางนางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ดับเพลิงต้องไปกันแบบเป็นสิบคันคุณผู้ชม
ระดมฉีดน้ำดูสิคะ แล้ว ฟางอะมันเป็นเชื้อเพลิงแบบดีดีเลยนะ
แล้วอัดก้อนเอาไว้อย่างแน่นหนาทีนี้ถามว่าความยากลำบากมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะพออัดก้อนเอาไว้แน่นไฟมันไหม้
แล้วฉีดน้ำลงไปไม่ถึงด้านล่างไงไฟมันก็เลยปะทุปะทุโอ้โหดูภาพนี้
เป็นแบบกองพะเนินภูเขาไฟฟางแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย อืม
ก็ได้แต่ฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ก่อนไม่ให้ไฟมันลามขึ้นมาดูสิฟ้ามืดแล้วอะ
แต่สิ่งที่แดงฉานแดงสว่างอยู่เนี่ยคือไฟที่มันไหม้
คือต้องใช้เวลาหลายวันเลยนะกว่าจะดับได้สนิทอะ
ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงเหมือนประกายไฟ
มันปะทุขึ้นมาชาวบ้านเขาบอกแบบนี้นะฉันก็วิ่งออกมาดูแล้วจ้ะ
เห็นไฟมันไหม้อยู่ก็เลยต้องช่วยกันเอาน้ำ
เท่าที่เอามาได้คนละกระป๋องสองกระป๋องฉีดน้ำดับไฟ
สู้ไม่ไหวจริงคุณนักข่าวไฟมันไหม้เร็วมาก
ฉันทำยังไงดีล่ะอุ้ยเดี๋ยวต้องย้ายข้าวของย้ายรถหนีก่อน
แต่ว่าหกล้อคันที่จอดอยู่ข้างในย้ายออกมาไม่ทัน
ย้ายมาไม่ทันทำไงนี่สภาพหก ล้อค่ะ ไปหมดเลย ครับ โอ้โ ห
ไม่ต่างจาก ฟางอัดก้อน มันโดนไหม้ไปแบบนี้แล้ว
เจ้าของบ้านนะคือคุณสอนชัยบอกแบบนี้
แต่ดูแล้วยังพอใช้งานได้นะ ใช่แต่คือมันก็ต้องมีการแบบไปซ่อมแหละ ใช่ต้องซ่อมเยอะอยู่
เห็นสภาพขนาดนี้พี่สอนชัยเจ้าของเจ้าของบ้านตรงนี้
บอกว่าไซโลที่โดนไฟไหม้เก็บก้อนฟางเอาไว้ประมาณสามหมื่นก้อน
ผมลงทุนลงแรงลงตังค์กับพี่สาว
ผมคิดว่าเออเดี๋ยวไว้หน้าฝนเนี่ยจะมาถึงอยู่แล้ว
ผมกะจะเอาไว้ขายเกรงกำไรผมมาลงตังไปประมาณห้าแสน
คิดว่าผมน่าจะขายฟางที่มีอยู่ได้สักล้านนิด

แล้วไซโลที่โดนไฟไหม้อีกสองหลัง

มูลค่ารวมกันเนี่ยน่าจะมีหลักสองล้านคุณผู้ชม
ถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไรล่ะ
วงจรเหรอมีก้นบุหรี่ไปโยนเหรอหรืออะไร
คือเขาบอกตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ได้
เดี๋ยววันนี้ด้วยค่ะต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะ
ลงมาตรวจสอบหาสาเหตุไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
พอถ่ายภาพมุมสูงแล้วเห็นเลยเป็นความเสียหายเยอะมากเลยนะ